ว่าข่าวที่เป็นเกี่ยวกับความเชื่อเราก็นำเสนอให้คุณผู้ชมให้ทราบกันนะครับ
โดยเฉพาะใกล้วันที่สลากจะออกแล้ว

ความแปลกประหลาดของลูกวัวเพศผู้สีขาว
เพิ่งจะคลอดออกมาไม่เหมือนตัวอื่นครับมีหกขาไม่มีรูทวาร
ซึ่งเป็นวัวของคุณยายพนมพรมศาลอายุเจ็ดสิบสี่ปีอยู่บ้านเล็กที่หนึ่งร้อยยี่สิบหมู่เจ็ด
ตำบลปากตมอำเภอเชียงคาญจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ
คุณยายเล่าให้ฟังบอกว่าเลี้ยงวัวไว้ทั้งหมด สิบเอ็ด ตัว ปล่อยให้กินหญ้าที่ท้ายหมู่บ้าน
แล้วก็มีแม่วัวตัวหนึ่งและอายุแปดปีมันตกลูกออกมาลูกตัวนี้แหละมันมีหกขา
เชื่อว่าลูกวัวเกิดมาก็คงให้โชคลาภครับ
ชาวบ้านรู้ก็พากันมาดูมาตีนะฮะไม่ได้ตีวัวนะครับแต่ว่าตีตัวเลขนะฮะ
แล้วก็จะนำไปเสี่ยงโชคนะครับเสี่ยงแต่พอประมาณนะ แล้วแต่ดวงใครดวงมันด้วยนะครับ
ใช่จากวัวหกขาไปแล้วใช่ไหมดิฉันพาไปดูนี่ค่ะแมวแปดขาคุณผู้ชมแปดขาตกใจสองตัวค่ะ
ตัวละสี่ขาแล้วถูกแล้ว เออ ใช่ คุณเนี่ย โอ้โห นึกว่าแมวแปลก
ว่าแมวตัวเดียวมีแปดขา ไม่แมวสองตัวมีแปดขาเนี่ยมันอยู่ในรถคันนี้ค่ะ
ก่อนผมเจอแมวสองหาง สองตัว กี่ตัว งั้นก็ฉันก็เจอแมวสี่ตาแล้วล่ะ
พอเถอะพอเถอะ ดูรถคันนี้ดีกว่าค่ะคุณผู้ชม รถคันนี้เขาจอดอยู่ที่ข้างศาลากลางที่จังหวัดตราด
แล้วลูกแมวมันเพิ่งคลอดไงอยู่ในห้องเครื่อง รถโตโยต้าคันนี้เนี่ยนะคะ ทะเบียนกไก่ขอไข่เก้า
คือตัวหนึ่งเนี่ยสีดำอีกตัวหนึ่งเนี่ยสีเทาเป็นตัวเมียทั้งคู่ตัวจิ้วเดียวเองค่ะ
เจ้าของรถเขาบอกว่าไม่รู้เลยนะเนี่ยที่บ้านคือจริงรู้ว่าที่บ้านมีแมวท้องแก่ใกล้คลอดอยู่
แต่ก็ไม่รู้ว่าแม่แมวนั้นมันมาคลอดลูกตอนไหนแล้วมันคาบลูกมาไว้ในห้องเครื่องหรืออย่างไร
คิดดูนะคุณขับรถจากบ้านมาศาลากลางจังหวัดตราดเนี่ยนะสามสิบกิโล อยู่ แล้วแมวก็อยู่ในห้องเครื่องนั่นแหละ
แล้วคุณคิดดูถ้ามันไปร่วงระหว่างทางรถคันหลังเหยียบแบนเลยนะ
มาร่วงตอนรถจอดแล้วนะ ใช่ค่ะแล้วเขาก็เปิดฝากระโปรงดู
เพราะมีเสียงร้องอยู่ก็เลยกลายเป็นเจอสองตัว
เจอตัวดำก่อนแล้วก็ค่อยเจอตัวเทา
เขาก็ต้องไปเอานมแพะมาป้อนมัน
ก็เจ้าหน้าที่ที่เขาทำงานอยู่ที่สารกลางจังหวัดมามุงดู

จนป้ายทะเบียนรถนี่บอบช้ำเลยนะ ถ่ายรูป
เอาไปถ่ายรูปกันที่จังหวัดสุโขทัยกันหน่อยค่ะ
ถ่ายรูปอะไรถ่ายรูปงูหลามค่ะคุณผู้ชม
ตัวใหญ่เลยนะมันนอนกกไข่อยู่ใต้กอไผ่
อยู่หลังบ้านเลขที่สี่สองสี่ทับหกหมู่สอง
ตำบลคลอยางอำเภอสวรรคโลก
เจ้าของบ้านบอกว่าผมตกใจมากนะ
เดินออกไปจะตัดไม้ไผ่อะแต่ไม่เจอไม้ไผ่อะเจองูก่อนเนี่ยค่ะ
ตกใจแทบช็อกก็เลยรีบแจ้งกู้ภัยให้มาช่วยจับนะคะ
พอจับงูได้แล้วไม่ให้เจอแค่งูเท่านั้นนะ
ยังมีไข่อีกสิบเก้าฟองค่ะแม่งูมานอนกกไข่อยู่ตรงนี้แหละ
ก็เลยนำไข่พร้อมกับแม่งูออกไปไว้บริเวณลานด้านนอก
แล้วก็จับแม่งูมาวัดสัดส่วนหน่อย
ความยาวเนี่ยสามเมตรน้ำหนักเกือบสิบห้ากิโลกรัม
แต่เขาจับไปก็จับไปทั้งแม่ทั้งลูกแล้วเดี๋ยวไปปล่อยในที่ที่ปลอดภัยนะคะ
ครับไปดูที่ชนบุรีกันบ้าง

ยังไงคะ ว่าร้านอาหารแห่งหนึ่งอยู่ในปั๊มน้ำมันปตท.
ในพื้นที่หมู่เจ็ดตำบลหนองตำลึงอำเภอพานทอง
เดินไปสิ คุณป้าคุณป้าเดินไปหน่อยเดินไปดูนี่ฮะ นี่ จอมปลวก ทำไมอะอุ้ย จอมปลวกเหรอ
แต่ว่ารูปร่างคล้ายกับพระพุทธรูปปางสมาธิ
เสียนเมื่อกี้เห็นไหมมีเกรดแหลมยาวอย่างเห็นได้ชัด
ใช่ใช่ ใช่ค่ะ มุมนี้เหมือนเลย นะครับชาวบ้านที่อยู่แถวนั้นเชื่อว่า
ท่านมาดีจึงมาปรากฏกายให้เห็นท่านที่ว่าเราก็ถามท่านไหนครับ
ชาวบ้านก็บอกไม่ได้บอกว่าท่านนั่นแหละท่านมานะฮะ
ปกปักรักษามาให้โชคให้ลาบก็เลยไม่พลาดครับ
นี่เอาแป้งไปโรยนะฮะเอามือลูบเบาแล้วก็เห็นฮะ
เห็นอะไรคะ โอ้ เลขปลายทูบ นำไปเสี่ยงโชคในงวดนี้กัน
บางรายเมื่อได้เห็นเลขแล้วก็เดินไปซื้อลอตเตอรี่
ที่เปิดแผงขายในปั๊มนั่นแหละครับนี่ตรงนี้เหมือนนะ
ใช่นี่จอมปลวกเหมือนพระพุทธรูป
ต่อไปมาดูอะไรนึกถึงดอกบัวหน่อยละกันคุณผู้ชม
แต่ว่าที่คุณผู้ชมจะได้เห็นแปลกดี
ใช่ ใช่เป็นดอกบัวที่อะไรคะเดี๋ยวคุณผู้ชมพาไปดูนะ แปลกดี

เห็นไหมมันคือปลีกล้วยจริงแล้วค่ะอยู่ที่สุรินทร์นะ
แล้วมาโผล่กลางลำต้นแบบนี้ดูสิปลายหัวปลีชี้ขึ้นฟ้า

กล้วยต้นนี้อยู่ที่บ้านค่ะบ้านเลขที่หนึ่งสองห้า
ที่หมู่แปดตำบลที่ตำบลจอมพระอำเภอจอมพระ
เจ้าของบ้านก็นิมนต์พระมาเลยนะคุณ

เพราะว่าปลีกล้วยมันโผล่ขึ้นมาตรงกับวันพระพอดี
วันพระเนี่ยก็คือ สิบเอ็ด พฤษภาคมที่ผ่านมามันก็โผล่ออกมาเลยนะคะ
เจ้าของบ้านเขาเชื่อว่าน่าจะได้โชคได้ลาบนั่นแหละ
ส่องหาตัวเลขกันใหญ่ปรากฏว่าเขาไปเจอปลีกล้วยเนี่ย
มันมีเป็นลูกเล็กโผล่มาหกหวี
บางคนก็เอามือถือถ่ายรูปเอาไว้จะดูไง
ซูมดูแล้วเอ๊ะมันมีอะไรบ้าง
ก็ใครเห็นเป็นเลขอะไรก็จะเอาเลขนั้นไปเสี่ยงโชคกัน

นี่คืออะไรคะเนี่ย นี่เห็นชัดเลยนะครับ
ตั้งแต่ดูมาช่วงที่แล้วจนตอนนี้ดิฉันว่ามีครบแล้วนะ
ใช่แล้วแต่จะไปวางตำแหน่งเอาเอง
ถึงเก้ามีหมดทุกตัว นะฮะ
แต่เราก็ขอให้ซื้อสลากที่ถูกต้องตามกฎหมายนะ
งั้นเดี๋ยวจะมีปัญหาอย่างที่ร้องเรียนแจ้งความกันไม่ได้นะ